ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าท่านที่เห็นเรื่องราวของเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีคนนี้คงจะเป็นห่วงอยู่ว่าตอนนี้น้องจะเป็นยังไงบ้างนะฮะท่านที่ยังไม่เห็นเรื่องราวของน้องเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเด็กชายคนนี้อายุสิบเอ็ดปีเรียนอยู่ชั้นป สี่บ้านอยู่อุบลราชธานีนะฮะเมื่อคืนนี้มีคนไปเจอน้องปั่นจักรยานอยู่แถวถนนแต่อยู่ใน

บอกว่าเห็นน้องปั่นจักรยานมามืดเลยให้จอดที่สว่าง แล้วก็สอบถามจนรู้ว่าชื่อน้องคิว อยู่โรงเรียนบ้านบุง
ถามเด็กจะไปไหนเด็กบอกจะไปกรุงเทพ จะไปหาแม่ ค่ะ
นี่เจอที่ศรีสะเกดนะฮะ จะขี่จักรยานไปกรุงเทพนะฮะจะไปหาแม่
ตอนนี้น้องอยู่บนถนนสองสองหกกันทราลมศรีสเกต

น้องเขาก็กลับบ้งกลับบ้านนะครับอ่า

ก็ติดต่อไปยังโรงเรียนบ้านบุ่ง

เพื่อให้คุณครูเนี่ยไปพาผู้ปกครองของน้อง

เด็กบอกว่ามีปัญหากับครอบครัว

มีสหวิชาชีพมาช่วยดูแลแล้ว
น้องคิวบอกว่าอยู่กับยายและพ่อนะครับ

ก็เลยอยากจะไปหาแม่ที่กรุงเทพ
เมื่อคืนก็เลยขี่จักรยานไปเลย
ครูกับ ญาติญาติ
ครอบครัวก็มารับกลับบ้านแล้วนะครับ

ธานีนะครับระยะทางที่น้องคิวขี่จักรยานจากบ้าน
ที่ตะมนตโนนกาเลนอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลรัชธานี
แล้วมีครูไปเจอที่อำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกดเนี่ย
รวมแล้ว ยี่สิบหก กิโลเมตรนะฮะขี่จักรยานไป ยี่สิบหก กิโลเมตรแล้วนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้น้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ
หลังจากเมื่อคืนไปเจอนะฮะนี่ฮะที่โรงเรียนบ้านบุ่งนะครับ
ก็มีประหลัดอาวุโสอำเภอสำโลงนะมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีมงคล วันนี้ก็มาคุณยายก็พามานะครับ
น้องคิววัยสิบเอ็ดปีนักเรียนชั้นป สี่ ทางสหวิชาชีพ
ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มาดูแลนะเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เรื่องของจิตใจของเด็กนะครับน้องคิวบอกว่า
กดดันจากการที่ถูกพ่อบังคับให้เล่นเกมไพ่ เป็นเกมไพ่แบบที่เขามีในโทรศัพท์มือถือ
พ่อบอกให้เล่นเป็นเพื่อนคือพ่อเขาชอบเล่นก็ต้องเล่นเป็นเพื่อนพ่อ
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะให้เล่นตลอดทั้งวัน
เล่นจนไม่อยากเล่น เด็กไม่อยากเล่นพ่อก็ไม่พอใจ
เวลาไม่ยอมเล่นกับพ่อเนี่ยพ่อจะใช้ไม้ไผ่ตีก้นนะฮะ
แบบนี้เป็นปี โดนมาเป็นปีถามว่าแล้วตีครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ โอ้โห
คิวบอกว่าโดนตีครั้งหนึ่งก็สักสิบถึงยี่สิบครั้ง หรือไม่ก็แล้วแต่ความโมโหของพ่อ ค่ะ
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุนี่ฮะ เปิดให้กับเจ้าหน้าที่ดูเนี่ยฮะ
มีรอยตีเนี่ยเมื่อวานเนี่ยน้องบอกว่าเลิกเรียนกลับไปบ้าน
พ่อก็เก็บตัวเล่นเกมอยู่ในห้องเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็พยายามเรียกคิวเนี่ย
ให้เข้าไปเล่นด้วยเหมือนเดิมนะแต่ว่าน้องไม่ไปนะ
พอไม่ไปเล่นด้วยก็โมโหนะครับแต่เมื่อวานไม่โดนทำร้าย
ทีนี้ก็รู้สึกอึดอัดนะฮะเก็บความอึดอัดไว้นาน
นะฮะเพื่อจะไปหาแม่ที่อยู่ที่กรุงเทพก็ขี่ไปตามถนน
ถนนสายอุบลศรีสเกตจนไปเจอครูโบที่อยู่ที่ศรีสะเกด
ก็เรียกให้จอดแล้วครูก็สอบถามแล้วก็ติดต่อยังครูที่โรงเรียนเนี่ยให้มารับตัวกลับบ้าน
เช้าวันนี้ก็ พ่อก็เรียกไปคุยนะน้องคิวบอกก่อนมาโรงเรียนนะ
คือพ่อเนี่ยเจอคิวตอนเช้าเรียกคิวไปถามว่าทำไมต้องหนีออกจากบ้าน
น้องคิวก็บอกผมก็บอกตรงว่าผมไม่อยากอยู่กับพ่อ
พ่อหัวเราะ แล้วบอกว่าไปเอาไม้ไผ่มา ไม้ไผ่ที่ใช้ตีประจำอะ อืม
แล้วพ่อก็ตีก้นคิวอีกยี่สิบครั้ง ก่อนที่ยายจะมาเห็นแล้วก็มาห้าม
ยายก็พามาโรงเรียนคิวบอกว่าคิวรักยายมากนะฮะ
ยายคอยปกป้องตลอดนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่อยากเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเล่าให้ใครฟัง
เกม เขา พ่อส่ง

วางแผนนานไหมลูกกว่าจะคิดว่าจะออกไปหาแม่ที่กรุงเทพ

คิดมานานขนาดไหน ต้ม
ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ไม่นานมาก
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องไปแล้ววันนี้ต้องไปแล้วเกิดอะไรขึ้นลูก
เขาชอบตีผมมากเกินไปผมทนไม่ไหว
ตีทุกวันไหมครับ ก็ไม่ทุกวัน
เวลาที่พ่อตีเนี่ยพ่อจะตีเพราะอะไรยังไง
เหมือนเขาโมโห
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราที่เป็นนักข่าวประจำจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับคุณย่าของน้องคิวคุณย่าอายุเจ็ดสิบสี่คุณย่าบอกว่า
ก็คนก่อเหตุก็ลูกชายย่า อืม ซึ่งก็พ่อแท้ๆของน้องคิวเนี่ย
ลูกสะพ้ายอะเลิกรากันไปนานแล้วย่าบอกยอมรับค่ะ
ว่าลูกชายย่าก็คือพ่อของน้องเนี่ยนะบังคับให้น้องคิวเล่นเกมอยู่เป็นประจำ ครับ
หลังเลิกเรียนก็จะกักตัวน้องคิวให้เล่นเกมเป็นเพื่อน
น้องคิวไม่ชอบก็ถูกตีบ่อยจริงย่ายอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เห็นกับตาเลย ลูกเนี่ยตีหลาน เข้าไปห้ามนะ
ย่าก็เลยบอกว่าเอาจริงไม่รู้ว่าลูกย่าเนี่ยมันเสพยาเสพติด
มีอาการทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า

มันก็บ่มักนะ อันยามเพิ่นเลิกโรงเรียนไปสิกักโต
กักตัวแล้วก็จะให้ลูกเล่นน้ำวันนี้ลูกบ่มา
เล่นก็เล่นอยู่เล่นในสวัสดิ์เก้า
อันนี้ใช้เล่นแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็บ่จะให้ออกจากห้อง
ก็ส่งรูปไปให้ดูครูปวีนาก็เลยบอกว่าอ้าวนี่ลูกศิษย์เองลูกศิษย์ครู เอง อืม
ก็เลยไปบอกย่าของน้องให้ไป
จากการตรวจเยี่ยมบ้านก่อนหน้านี้เนี่ยก็พอรู้มาว่าลูกศิษย์มีปัญหาทางบ้าน
ก็ให้น้องคิวอยู่ในกลุ่มของเด็กนักเรียนที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากครูค่ะ ครับ
เป็นคนพูดง่ายนะคะพูดง่ายแต่จะเงียบ
ต้องต้องค่อยพูดด้วยถึงจะพูดด้วย
จะเป็นคนบอกแล้วฟังแต่จะชอบชอบอยู่คนเดียว
แต่คุณครูทางโรงเรียนก็จะดูแลกันดีส่งต่อกัน
ขึ้นปสี่นี่ก็ไปเยี่ยมบ้านอะไรกันตลอดอยู่
แต่ก็เจอปัญหานี้มานานแล้วยายก็รู้อยู่
ก็จะชอบพูดตอนอยู่ป๓ให้ฟัง
ว่าพ่อพ่อชอบ ชอบดุ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เข้าใจสภาพว่าพ่อคงป่วยอย่างนี้ค่ะคุณครูก็จะบอก
ยายก็จะดูแลตลอดอยู่
ทางนายอำเภอสำโรงค่ะนายชินวัฒน์ทองปรีชาก็ไปตรวจเยี่ยมแล้ว
ให้กำลังใจน้องคิวนะคะเบื้องต้นเนี่ย
น้องคิวยืนยันบอกว่าไม่อยู่กับพ่อแล้ว
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยบอกว่างั้นให้น้องคิวออกมาก่อนนะคะ
ไปอยู่กับญาติญาติก่อนเป็นการชั่วคราว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมสหวิชาชีพนักจิตวิทยาของจังหวัดจะลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับน้องคิวไปดูสภาพจิตใจนะคะ
และสำคัญคือต้องนำตัวพ่อของน้องคิว
ไปตรวจว่าตกลงแล้วมีอาการทางจิตทางประสาทไหม
หรือว่าเสพยาเสพติดอะไรไหมเหมือนที่คุณย่าพูดเองนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบนะคะ
ส่วนการดูแลระยะยาวก็มีการประสานกับทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง

แต่ก็ต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ปกครองของน้องด้วย
ครับ ก็ถูกต้องแล้วที่น้องคิวบอกกับผู้ใหญ่หรือว่าคุณครู

ใช่พูดตรงเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกต้อง

ส่วนหนึ่งต้องชื่นชมครูโบที่ไปเจอด้วยนะฮะ
ที่ไม่ได้ละเลยตรงนั้นนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับครูโบนะฮะ
นางสาวสิริมนทองสุขนอกครูโบอายุยี่สิบห้าเป็นครูวิทยาลัยเทคนิคกันทรารมนะครับ
ที่เจอน้องคิวขี่จักรยานยนต์ขี่จักรยานอยู่เมื่อคืนบนถนนแถวศรีสะเกดแล้วนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์จากวิทยาลัยจะกลับบ้าน
ระหว่างทางเห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งขี่จักรยานอยู่ตามถนน
ข้างหน้าเนี่ยมีจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ทีแรกเนี่ยคิดว่าเออสงสัยเด็กปั่นจักรยานตามจักรยานยนต์ของแม่กลับบ้านมั้ง
สักพักนึงเอาจักรยานยนต์พ่วงข้างเร่งเครื่องหายไปก่อน
ครูก็เลยตีคู่ไปถามเลยถามว่าเออหนูหนูจะไปไหน
เด็กบอกอ๋อหนีออกจากบ้าน เนี่ยฮะก็เลยเนี่ยฮะลงแล้วก็ช่วยเหลือเลยครับ ค่ะ น้องก็เลยขี่ผ่านขี่ผ่านบ้านคนที่เป็นร้านขายของอยู่อยู่อยู่ตรงถนนนะคะ ผ่านไปปุ๊บหนูก็เลยคิดว่าเอ้าก็แสดงว่าน้องน้องไม่ได้อยู่บ้านแถวนี้หรือเปล่าทำไมทำไมน้องไม่เลี้ยวเข้าบ้านหนูก็เลยบอกว่าน้องไปจอดตรงไฟสว่างข้างหน้าได้ไหมเดี๋ยวบ้านอยู่ตรง
จะไปส่งเองน้องก็เลยไปจอดค่ะหนูก็เลยถามว่า หนูชื่ออะไรหนูหนูมาจากไหน หนูจะกลับบ้านเหรอทำไมกลับค่ำจัง
หนูก็เลยว่าอย่างนี้ค่ะน้องก็เลยว่าหนูอยู่อุบลอยู่โรงเรียนอุบล
ทีแรกน้องตอบแบบนี้ค่ะหนูก็เลยถามว่าโรงเรียนอะไรหรือลูกอยู่อุบล
แล้วทีนี้น้องก็ทำทำหน้าเหมือนแบบว่าไม่ไม่กล้าพูดกับคนแปลกหน้านะคะ
หนูก็เลยว่าบอกบอกได้ไหมว่าทำไมหนูได้ปั่นจักรยานมาคนเดียว
น้องก็เลยว่าหนูจะไปหาแม่ที่กรุงเทพเพราะว่าพ่อไล่ออกจากบ้าน
หนูมีหนูมีปัญหากับพ่อพ่อชอบตีหนูอะไรประมาณนี้ค่ะ
ท่านที่เป็นห่วงตอนนี้น้องก็มีผู้ดูแลเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่สุราธานีมีเหตุการณ์คล้ายกันเลย
แต่เหตุการณ์นี้เป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่ห้าขวบ
ปั่นจักรยานออกมาบอกว่าไม่อยากอยู่กับยาย
จะไปหาแม่ซึ่งไกลกันห้ากิโลนะคะแล้วมีคนไปเจอค่ะ
เดี๋ยวต้องยายมันรู้ไหมมันออกจากบ้านป่านี้มันรู้ ขี้ไปเลยลูกขี้ไปเลยลูกขี้ไปเลย มามันที่จนตัวไม่
อยู่ปากครัวลูกมึงปั่นจักรยานมาคนเดียวเนี่ย เออผมบอกเฮ้ย
ตอนนี้ผมถูกมาไงพอไฟมันร้อง

เดี๋ยวยายเขาว่า ครับ

น้องน้องให้นะลุงนะครับ

ตามเสียงในคลิปก็คือน้องนัชชานะคะ

แค่ห้าขวบคุณผู้ชมมองมุมนี้นะ

เด็กผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวปั่นจักรยานคันนิดเดียว

จะไปหายายเหรอ คือไม่อยากนอนกับยาย

คือด้วยความเป็นเด็กยายคงไม่ได้อะไรหรอกแต่แค่ไม่อยากนอนกับยาย

วิสัยของเด็ก ใช่ก็เลยออกมาจากบ้านยาย
จะไปหาแม่ห่างกันห้ากิโลแล้วตอนดึก

คุณลุงบอกว่าก็ถามน้องนะบอกให้ลุงไปส่งไหม

ซึ่งถูกต้องถูกต้องแล้วนะคะที่บ้านคงสอนมา
ถูกต้องแล้วแต่คุณลุงก็เลยบอกว่าเป็นห่วงมาก

นึกว่าสุนัขคือด้วยความที่เด็กตัวเล็กมากจริง

ในตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิตจังหวัด

ก็ต้องชื่นชมคุณลุงที่ไปช่วยด้วยนะ